กระชากความมันให้สะใจท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้
ด้วยรูปแบบการชก ห้า ยก ชก สอง พัก สอง

กิ่งเพชรยอพญายุงปะทะป๊อปอายสมศักดิ์ก่อสร้าง
เพชรประการตอกลัดบุตรปะทะสงขลาเล็กสอชัยเจริญ
คู่เอกประจำรายการหนุ่มสตึกชัยโรดเซอร์วิส

ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด